กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาลุ้นกันหน่อยซิว่าข่าวนี้เนี่ยที่ลือกันกระหึ่มเลยเนี่ยจริงหรือเปล่านะคะสำหรับแฟนของต๊ะวริศ
เขาบอกว่ายังไม่ทันแต่งแต่ว่าป่องซะแล้วเออลือแรงเมาส์แรงอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่ตะบอกเลยว่าตอนนี้ยังยังยังยังไม่หยุดเมาอีก
ตอนนี้อยู่ในขั้นของดูเลิกดูงามยามดีกันอยู่นะคุณคาดว่าเอาจริงปีนี้ไม่น่าจะ
เขาว่าอย่างนี้ส่วนเรื่องของการแต่งแฟนสาวอย่างเป็นทางการ
ก็กำลังจะคิดอยู่เหมือนกันว่าจะใช้วิธีไหนดีนะคะ
รับรองว่าถ้าแต่งจริงไม่เก็บเงียบทั้งสองคนแน่
แล้วก็ส่งโมเมนต์น่ารักผ่านสื่อให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ
และที่อย่างที่บอกไปว่าตะบอกว่ายังยังยังยังไม่หยุดเมาอีก
หลายคนตกใจคุณเพราะว่ามีคนเห็นนักแสดงหนุ่มตะวริสเนี่ย
วงแฟนสาวคุณแอนวริถาไปเดินช้อปปิ้งแล้วก็ส่องไปส่องมา
คอมเมนต์ก็บอกเอ๊ะดูเหมือนจะมีอะไรป่องนะอวบ
วบดูอิ่มน้ำอิ่มเนื้อไปหรือเปล่านะฮะ
อ้วนไปหรือเปล่าตอนนี้ท้องแน่เลยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปถามตะค่ะ
ใกล้แล้วครับก็ตอนนี้แพลนทุกอย่างเกือบเรียบร้อยแล้วล่ะ
อันนี้ใกล้แต่งงานหรือใกล้แต่งหญิงนะคะ

เขารอเลิกอยู่ถ้าเลิกได้ตรงและดีถูกใจเขาก็ตามนั้น
คือตอนนี้ผมปล่อยให้แอนเป็นคนจัดการทั้งหมดเลย
แต่ว่าจะมีคนเห็นแบบคุณแอนทวมขึ้นหน่อย
ใช่ครับช่วงนั้นก็เลยแบบว่า ลดอยู่
แล้วตอนนี้บวมยังไม่ท้องนะครับยังครับผมยังไม่ตั้งครับ

เขาซีเรียสเขาเครียดเพราะตอนนี้เขาพยายามลดอยู่
เออทักอะไรแบบนี้ผู้หญิงไม่โอเคอย่ามาทักว่า อ้วนอะไรอวบอย่างเงี้ยไม่ดี เออ อาจจะทักว่าช่วงนี้เผาๆหมูกระทะบ้างอะไรอย่างงี้ เอาเป็นว่าเขาไม่ได้ท้องนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า อ๋อ เครียดนะเครียดนะเข้าใจหัวอก
จะทานเยอะหน่อยช่วงนี้ก็พยายามลดอยู่เป็นกำลังใจให้นะคะ
เดี๋ยวมีข่าวดีเมื่อไหร่ก็จะได้ทราบกันอย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชม